คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
มีการจัดแสดงมหรสพในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ถือว่าเป็นคืนแรกแล้วก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ
เพลงพระราชนิพลในรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับ
โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
โดยบทเพลงพระราชนิพลในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งจัดแสดงในครั้งนี้
อาทิเพลงยิ้มสู้เพลงสายฝนเพลงชะตาชีวิต
รวมถึงบทเพลงที่มีเนื้อหาดีๆอีกมากมาย หนึ่ง ชั่วโมงเต็มสำหรับการแสดงนะครับ
จากนั้นนะครับมีการแสดงโขนชุดพระรามตามกวาง
โดยสถาบันนาตสินไทยชนะการ
ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงที่ถ่ายทอดความงดงามด้านหน้าตสินไทยได้อย่างงดงามมากที่สุดนะครับ
การแสดงโขนชุดนี้นะคะก็จะเห็นถึง ความสวยงาม ของโขนของนาฏศิลป์ไทยเรานะคะ
ซึ่งเป็นนาตสินอนุรักษ์เห็นถึงความรักอันอมตะแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ
ก็เลยนำการแสดงชุดนี้นะคะ

มาให้ประชาชนนะคะได้เทิดพระเกียรตินะคะ
ในงานพระบรมราชาภิเษกนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ
รู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมในงานที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
รู้สึกยินดีแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มารำในงานที่สำคัญแบบนี้นะคะ
ที่นานทีจะมีงานสำคัญระดับประเทศขนาดนี้ค่ะก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งการแสดงโชว์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของงานในค่ำคืนนี้
คือการแสดงมวยไทยผสมโขนหนังใหญ่และหุ่นละครเล็กจากแชมป์ประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่สิบ จากชุดการแสดงราชันแห่งนาตไทย
ที่มีการนำแม่ไม้มวยไทยที่แข็งแกร่งมาผสมผสานกับนาฏศิลป์ไทยได้อย่างลงตัวค่ะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาแสดงที่สนามหลวง โชว์นี้ก็น่าจะทำให้ดีๆกว่าโชว์ที่เคยโชว์มาครับ
พวกเรายังมั่นใจและยังมีกำลังที่จะสืบสารวัฒนธรรมไทยศิลปะการต่อสู้นาตะมวยไทย
ศิลปะการต่อสู้ไทยศิลปะประจำชาติของเราต่อไปครับผม ในขณะที่มหรสพงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ
ก็จะเริ่มทำการแสดงให้ได้ชมกันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้นะครับ